ช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับผู้ปกครองค่ะ
ที่มักจะปล่อยให้บุตรหลานนั้นอยู่คนเดียวนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะ
ซึ่งปล่อยให้เด็กเล็กนะคะอยู่ในบ้านเพียงลำพังจากนั้นค่ะ
ศีรษะได้ไปติดนะคะที่ลูกกรงของหน้าต่างค่ะ
นี่คือภาพวิดีโอเหตุการณ์ขณะที่เด็กชายวัยเพียงสามขวบเท่านั้นนะคะ
ห้อยตัวไปมาขณะที่ศีรษะติดกับช่องกรงหน้าต่างค่ะ
เนื่องจากเด็กคนนี้พลัดตกลงไปจากหน้าต่างของห้องพักอาศัย
ซึ่งอยู่บนชั้นสามของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองไทซิง
รายงานข่าวระบุว่าขณะที่เกิดเหตุค่ะเด็กชายคนนี้ถูกปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่ายายที่ดูแลออกไปข้างนอกค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์พยายามจะปีนบันไดขึ้นไปที่ชั้นสองของอาคารนะคะ
เพื่อที่จะไปประคองตัวของเด็กชายเอาไว้และพยายามงัดแงะเพื่อเอาตัวเด็กนั้นออกมาให้ได้
แต่หลังจากพยายามช่วยเหลือเด็กคนนี้ด้วยความยากลำบากกว่าสิบนาทีค่ะ
ยายก็กลับมาถึงและก็ดึงตัวเด็กชายกลับขึ้นไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่กรณีแรกนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยช่วยเหลือฉุกเฉิน
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต่างออกคำเตือนผู้ปกครองว่าอย่าปล่อยให้เด็กเล็กอยู่ตามลำพัง
แต่ก็ยังมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ